แต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยว
รักคนเดียว
น้องจึงต้อง

เนื้อเพลงที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับ
ร้องเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรนะครับ
ถ้าถูกต้องก็รับเงินทุนประจำเพลงนั้นไปเลย

มาดูกันนะครับว่าเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณมัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ครับ โอ้เยี่ยมมากค่ะเปิดประเดิมนะคะเป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลงอะไรฮะ เพลงเปิดตัวค่ะก็เปิดตัวไปอย่างสวยงามเปิดตัวค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท เป็นเพลงของคุณวิรดาวงเทวันนะครับคุณผู้ชมชื่อว่าเพลงรอเพราะรักครับนะครับค่ะ
ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีทีเดียว นะครับ ชื่น ใจไหมคะคุณมัด ชื่น ใจนะติดกระเป๋าแล้วหนึ่งหมื่น ชื่นใจ ค่ะ เป็นไง
ไม่ได้ร้องในฐานะนักร้องมานานสี่ปี
แต่วันนี้ก็มาร้องในฐานะนักร้อง

หลังจากที่คลอดลูกสาวคนที่สองอะค่ะ

แล้วก็ตารู้สึกพร่ามัว
มือเริ่มชาเริ่ม

คุณหมอบอกว่ามัดเป็นโรคไตบวมน้ำค่ะ

น้ำหนักมัดตีขึ้นมาในหนึ่งอาทิตย์ขึ้นมา ยี่สิบ กิโล

ทานโทษถามนิดนึงแล้วเรื่องขับถ่ายล่ะครับปกติไหม

มัดปัสสาวะได้น้อยกว่าที่มัดกิน

เข้าห้องน้ำบ่อยค่ะแต่ปัสสาวะออกมาได้ทีละนิดทีละนิด

ปัสสาวะไม่ออกแสดงว่าน้ำที่เข้าไปก็อยู่ในร่างกาย

นี่เป็นเรื่องที่ทำให้น้ำหนักขึ้นเพราะว่า ไม่มีอะไรออก

ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็บอกว่ามีหนึ่งก็คือให้เราควบคุมทานอาหาร
ก็คือรสจัดให้ลดลงของของมันของทอดของที่ทำให้เรากระหายน้ำให้ลดลง
คือลดในความหมายของคุณหมอคือให้หยุดไปเลยแล้วก็ให้กินประเภทของจืดเลย
แล้วก็จากน้ำที่เรากินเยอะก็ให้เป็นจิบแทนนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือเบื้องต้นที่คุณหมอบอก
แต่พอมันขึ้นมาขนาดนี้ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอยากให้ทุกอย่างออกไป
ออกไปในร่างกายมันต้องใช้อีกวิธีหนึ่งที่มันต้องขึ้นมาอีกอะค่ะ

ดูดน้ำออกจากร่างกายวิธีทำคือ
ใส่สายยางเข้าไปทางอวัยวะเพศ

ใช่ค่ะคือคุณหมอบอกว่ามีสองทางคือเจาะที่ท้องกับทางอวัยวะเพศ
แต่เราคุณหมอเขาให้เราเลือกว่าจะเลือกทางไหน
เราก็เลยตัดสินใจว่าเลือกทางอวัยวะเพศค่ะ
เพราะว่าน้ำมันจะออกได้เยอะที่สุด
และเป็นการดึงเหมือนแบบเขาเรียกว่าสูบเลยอะค่ะพี่

สูบทั้งกล้ามเนื้อแขนทุกอย่างที่อยู่ตามร่างกายของเรา

เลือกวิธีนั้นเพราะว่าอะมันทำให้เรากลัวน้อยที่สุด

แต่มันน่ากลัวน้อยที่สุดจริงไหมทำไมถึงทำครั้งเดียว

คือมันเหมือนพอหนูลืมตาขึ้นมาเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะพี่
ร่างกายหนูมันมันหมดแรงไม่มีแม้กระทั่งจะยกมือ
ตอนที่สูบออกครั้งแรกน้ำหนักมันหายไปขนาดไหน

ที่คุณหมอให้ดูแจ้งเท่าที่จำความที่พยาบาลบอกได้ออกไปประมาณสิบห้ากิโลค่ะ
สูบออกไปสิบห้ากิโล

น้ำก็คือสิบห้ากิโลคือสิบห้าลิตร

เดี๋ยวครับถ้าได้อย่างนี้เนี่ยการสูบแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าตลอดไปนะเดี๋ยวพอน้ำมันมีอีกก็ต้องสูบอีกแล้ว

เหตุที่ทำให้ร่างกายของเราอยากเอาส่วนที่เป็นของเสียออก

หลังจากที่เราลืมตาฟื้นจากยาสลบมาที่เขาสูบน้ำเสร็จแล้วคุณมัดเห็นอะไรบ้างร่างกายเราเป็นไงผอม

เด้งดึง ใช่ค่ะ ก็คือมันจะกลายเป็นแบบจิ้มแล้วก็คาไปเลย
ถ้าสมมุติเรายกมันก็จะเหี่ยวกองเก่งอย่างนี้เลยใช่แล้วความเจ็บปวดล่ะคะ
เจ็บที่สุดก็คือน่าจะเป็นตรงช่วงท้องอะค่ะแล้วก็มีการปวดตรงตามแขนขา
เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันน้ำที่ออกไปมันก็มีส่วนของผสมของพวกสารที่บำรุงสุขภาพเราด้วย เป็นประโยชน์
ที่มันเกิดจากธรรมชาติในร่างกายเราอะค่ะ ใช่ค่ะ คอลลาจงคอลลาเจน ออกไปหมด
พอเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นแล้วเนื้อเป็นอย่างนั้นร่างกายซูบอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง
ก็เลยคิดว่าจะทำครั้งเดียว หลังจากนั้นไม่ได้ทำอีกเลย แล้วใช้วิธีอะไรในการพยุงสุขภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ก็ทานอาหารค่ะทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายคือมัดเป็นคนไม่ทานผักไม่ทานผลไม้ด้วยเป็นทุนอยู่แล้วอะค่ะ
ก็หันกลับมาทานบ้างบ้างเป็นบางชนิดแล้วก็ลดอาหารที่เป็นจำพวกเผ็ดเปรี้ยวเค็มก็คือทานอาหารที่อยู่ในรสระหว่างกลางๆที่ร่างกายเรารับได้
ณตอนนี้คุณมัดยังไม่ต้องเจาะถ่ายล้างอะไรยังยังไม่ถึงขั้นนั้น

ก็ยังอยู่ตัวค่ะ ก็อาจจะมีเหนื่อยบ้าง เจ็บแขน เจ็บข้อเท้าข้อขา แล้วก็ปวดหลังบ้าง ซึ่งการปวดหลังเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะ เพราะว่ามัดด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะ

ใช่ค่ะแล้วก็เท้าหนักแต่ว่าก็ถ้าเกิดจะให้กลับไปทำเหมือนเดิมมัดก็ไม่อะค่ะ
งั้นไปขอย้อนกลับไปถามคุณมัดหน่อยนะคะว่าหลังจากที่เราสูบน้ำออกจากร่างกายแล้วนานไหมคะกว่าเราจะกลับมาแบบ

มีแรงแล้วก็กลับมาบวมอีกใช้เวลาเท่าไหร่คุณมัด
อ่าสองเดือนกว่าค่ะ
ไม่นานไม่คุ้มเจ็บอะดิ
เดือนก็เต็มถังอีกแล้วต้องสูบออก
คุณมัดณตอนนี้ค่ะสาวในยุคนี้ทุกคนอยากขาวอยากสวยอยากผอมอยากเอวเล็กแขนเล็กกันหมด
และเป๊กเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอาจจะกำลังมีวิธีทางลัดแบบคุณมัดอยู่
คุณมัดอยากบอกอะไรสาวที่ดูอยู่และกำลังจะทานยาเป็นกำมือกำมือต่อวัน
ก็มัดอยากจะบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ร่างกายของเรานะคะอยู่ตัวแล้วก็สุขภาพดีด้วยก็คือการออกกำลังกาย
ทานผักผลไม้ให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายเราถ้าเกิดไปตรวจแล้วทำมีตัวยาตัวไหนที่เป็นคำเป็นคำแนะนำจากคุณหมอแล้วนำมาทาน
มันว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีกว่าค่ะมันเป็นทางออกที่ดี

และอีกอย่างหนึ่งเราจะไปกินตามคนอื่นไม่ได้คุณผู้ชมร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเห็นคนนี้ทำอย่างนี้แล้วเราจะไปทำอย่างเขาไม่ได้ค่ะ
ครับก็คือชีวิตไม่มีทางลัดนะฮะหุ่นดีไม่มีทางลัดครับก็เป็นเรื่องสุขภาพที่เราก็เป็นห่วงทุกท่านนะฮะ
ต้องดูแลสุขภาพกันเองนะฮะตัวเราเองไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเรานะฮะว่าเราเป็นอย่างไร
ก็บอกแล้วว่าต้องรอบครอบของเราก็ต้องรอบครอบเหมือนกันคุณมัดในเรื่องเนื้อเพลงนะครับ ใช่
ผิดไม่ได้เลยนะครับผิดก็กลับบ้านเลยตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง ต้องการหนึ่งแสนต้องร้องให้เราฟังหกเพลง
งั้นมาเพลงที่สองกันเลยนะครับเพลงที่สองนี้มูลค่าสองหมื่นบาทครับคุณผู้ชมอินโทร มาเลยครับ
อินโทรหรือจบเพลงแล้วคะ เพลงนี้ คุณมัดได้ไหมฮะ ชื่อเพลงว่า อินโทรฮะ ได้ค่ะ ที่รักเรารัก

คุณแม่ร้องเพลงไม่เป็นค่ะ แม่ร้องเพลงไม่เป็น
ชอบฟังไหมคะคุณแม่ ฟังได้เพลงนี้เคยฟังไหมคะ ฟังได้

ราน้อย ยุคนั้นไม่พลาดต้องรู้จักแน่

ก็เป็นเพลงดีอีกเพลงหนึ่งเอาละครับเพลงนี้
ถ้าหยุดก็ได้หนึ่งหมื่นนะครับ
ถ้าสู้ต่อมีลุ้นสองหมื่นถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่น
เหลือห้าพันตัวช่วยมีสามตัวช่วย

เพลงนี้คุณมัดจะสู้

ในเพลงนี้จะใช้

ไม่ใช่นะครับ
เอาละครับก็ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกขอเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
แล้วก็คุณมัดก็แถมเรื่องความไพร้อให้ด้วย

ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่ ตื่นเต้น อยากได้กำลังใจจากใคร
ไหมคะด้านล่าง แม่ สู้ สู้ แม่สู้ น้องจันเจ้านะฮะขวัญใจของละแวกนั้นเลยใช่ไหมเอาละครับ
โชคดีนะครับคุณมัดขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพล
พร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ
ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง
ไม่อาจจะเรียกร้องให้เธอนั้นมาเคียงไกล
หัวใจของน้อง ร่ำร้องหา เธอเช้าคำ
แสนจะรักกัน น้ำตาไม่มีจะไหล
อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ
สุดห้ามหากใจไม่ไหว
เพราะว่าหัวใจฉันเป็น

ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร
เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมั่นเสมอ
ถึงจะมีชายอื่นที่ดีกว่าเธอ
ยังมั่นต่อเธอเสมอ
เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก
เพราะเธอมีคู่อยู่แล้วเธออย่ามารัก
แม้นหากชาติหน้ามีรัก
ขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ